สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้าประจำวันศุกร์นี้นะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องที่หลายคนพูดคุยกัน
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากในโลกออนไลน์ตอนนี้
ก็หนีไม่พ้นคุณลุงจรูนหรือว่าคุณลุงซาเล้งนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนก็มีข่าวออกมาว่าคุณลุงเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
โดยแพทย์ระบุสาเหตุของการเสียชีวิตว่า
คุณลุงติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยแม้จะติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ทุกคนก็กระหน่ำด่าไอ้จอร์ด
ไอ้จอร์ดแย่แน่ความซวยมาเยือน
จากการเตะลุงซาเล้งอายุ
แค่ครั้งเดียว เจตนาไหม
คือกฎหมายอาญาเนี่ยคุณมิ้นครับเขาดูเจตนา
ว่าเข้าไหม ตอนนี้ลุงจรูนลุงซาเล้งนั่นน่ะ
เสียชีวิตไปแล้วหลังจากนอนติดเตียง
หลังจากโดนเตะ
ก็นอนเข้าโรงพยาบาลไม่รู้สึกตัว
ปกติทำมาหากินได้ขี่ซาเล้งไปเก็บของเก่า
เอาไปขายร่างกายแข็งแรงกินได้

ใช่ปั่นซาเล้งถีบเองอะค่ะ

แล้วอยู่อยู่ไอ้จอร์ดก็เตะ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไปเฉียวถูกลุงซาเล้งล้มลง
ก็เกิดโอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ยมาเดินปึ้งปึ้งเตะโป้งลุงล้ม ล้มเสร็จไม่ พอก็ยัง จะเข้าไปซัดอีกที นึงมีเพื่อนมาดึงห้ามไปเหตุเกิดที่สอน ฟาดพื้น อืม
ขวางนี่เอง แล้วไอ้จอร์จเนี่ยมันเคยทำอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่า เคยมีประวัติทำค่ะ อืม

เรื่องมีราวนะฮะลุงซาเล้งหลังจากที่นอนอยู่ที่โรงที่โรงพยาบาล

ออกมาอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้สึกตัวท้ายสุด

ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
ทีนี้ก็ต้องพิจารณาว่า

มันเข้าสองเก้าศูนย์ไหม

เขาว่าไว้ว่าผู้ใด

ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่า
แต่ทำร้ายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตาย
อันนี้คือข้อหาที่ตำรวจแจ้งเพิ่มไปแล้วถูกไหมคะ

ถามว่าเจตนาไหม
ถ้าถามว่าเจตนาฆ่าไหม

เข้าเลยคือไม่ได้มีเจตนาฆ่า
แต่ในกฎหมายบอกว่ามีแต่
ถ้าแต่มีเจตนาทำร้ายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตาย

ไอ้จอร์ดนี่ไม่รู้จะอะไรได้มากกว่านี้เนี่ย สาม อืม

ตอนนี้โดนนำตัวไปถอนประกันแล้วด้วย

เจตนาเป็นเครื่องแสดง

ไม่ได้ว่ามีอาวุธมีไหม

แล้วเจตนาเนี่ยฆ่ามีไหม?

เพราะถ้ามีก็จะไปโดนสองแปดแปดคือเจตนาฆ่า

ไปเจตนาฆ่าและยังไตรตองคิดล่วงหน้าด้วย

มันสู้ก็พยายามสู้ว่าบันดาลโทษะ

ดีกาที่หมดเนี่ยก็เข้าแบบเดียวกันเลยครับ

เป็นความดันโลหิตสูงเป็นโรคตับแข็งเป็นโรคนู้นโรคนี้
ชันสูตรแล้วอย่างที่แพทย์แจ้งเหมือนของลุงซาเล้งเนี่ย
บอกมีโรคประจำตัวตายเพราะติดเชื้อในกระแสโลหิต

เขาบอกว่าทำให้ตายเร็วขึ้น
อ่า อันนี้สิน่าสนใจ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเรื่องเป็นโรคเหมือนกัน
แต่ก็อาจจะ ยังอยู่ได้อีกหลายปี
ไม่ได้ดูเลยว่าเขาอายุเป็นยังไงตาแก่แล้ว
มาถึงก็ซัดเลย

มีข้อหาเพิ่มนะฮะผมลองยกดีกาง่ายให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ
จำเลยปรากฏว่าใช้ไม้ตีนะตีใครตีผู้ตาย
ผู้ตายล้มลงยังกระทืบซ้ำจำเลยต้อนผู้ตายไปที่พลิกอัพ
เอาหัวโขกกับพลิกอัพอีกนะฮะ แสดงถึงเจตนา
คือพฤติการดังกล่าวเนี่ยยังไม่พอฟังว่าจำเลยมีเจตนาฆ่า
คงมีเจตนาทำร้ายร่างกายก่อนผู้ตายจะถูกทำร้าย
ผู้ตายมีอาการปกติดีไม่ได้ส่อว่าจะถึงแก่ความตาย
ด้วยโรคตับแข็ง อ่า อ่านะ ซึ่งผู้ตายเป็นอยู่ในเร็ววัน
การที่ผู้ตายถึงแก่ความตายหลังจากถูกจำเลยทำร้าย
สภาพภายในบวมช้ำนะฮะแม้แพทย์ผู้ชนสูตรพลิกศพ
เบิกความว่าผู้ตายถึงแก่ความตายด้วยโรคตับแข็ง
ไม่ได้ตายเพราะถูกบาดแผลของจำเลยทำร้าย
แต่ไม่ได้ยืนยันว่าการที่จำเลยทำร้ายผู้ตาย
ไม่เป็นเหตุทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายเร็วขึ้น
นั่นก็คือว่ามันไปเร่งให้เขาตายเร็วขึ้นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับยังมีดีกาที่น่าสนใจและเข้ากับจอร์ดมาก
เข้ากับจอร์จมาก เข้ามากเลยครับเพราะว่า กรณีนี้เนี่ยไม่มีเจตนาฆ่า
แต่ไอ้เจตนาทำร้ายนี่มีแน่นอนและการทำร้ายเนี่ยนะมีผลทำให้เขาเสียชีวิต
จะถามว่าเขาแก่อยู่แล้วถ้าไม่ทำก็ตายอยู่แล้ว
ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยก็บอกกฎหมายก็บอกว่าการทำร้ายเนี่ยทำให้เขาตายเร็วขึ้น

อาจจะอยู่ถึงแปดสิบสอง แปดสิบห้า เก้าสิบ หรือร้อยหนึ่งก็ได้
แต่การที่ไปเตะเขาล้มไปเนี่ยทำให้เขาต้องไปนอนติดเตียง
และท้ายสุดเนี่ยถามว่านานไหมกว่าจะตายเนี่ยสองอาทิตย์เอง

เพราะฉะนั้นต้องมาติดตามพฤติกรรมไอ้จอร์ดต่อครับ

จากสองเก้าศูนย์เนี่ยที่ผมพูดเนี่ย
มิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

เขาบอกว่าบันดาลโทษะ
เอาล่ะทีนี้ผมเนี่ยเป็นชาวบ้านนะ
ผมก็จะเปิดกฎหมายผมไม่ใช่ทนายออนไลน์
แต่ผมจะเปิดกฎหมายมาตราเจ็ดสิบสองผู้ใดบันดาลโทษะโดยถูกข่มเหงอย่างรุนแรง
อย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม
กระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น
สารจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้

ผู้กระทำความผิดถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม

ยังไม่ถูกไปข่มเหงไปข่มเหงลุงก่อนด้วยหรือเปล่า

เพราะผู้กระทำความผิดคือในโจ๊ดเนี่ยต้องถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงเลย

และด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมนั้น
เมื่อถูกข่มเหงก็จึงกระทำการบันดาลโทษะ
คุณขับมอเตอร์ไซค์ไปเฉียวเขาล้ม

ตัวเองเล่นมือถือขี่ไปเฉียวเขาแล้วตัวเองล้ม
ดังนั้นผู้กระทำข้อสามนะหลักเกณฑ์
กระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะบันดาลโทษะ
เอาล่ะครับอันนี้แสดงถึงการไม่เข้าใช่ไหม

ไม่เข้าทีนี้ก็มีท่านอายการนะ

ผู้ต้องหาต้องรับผิดในผลของความตายหรือไม่

ความผิดฐานมาตรานี้นะ

และผลของการทำร้ายต้องเป็นเหตุให้ผู้ถูกทำร้าย

กล่าวคือความตายเกิดขึ้นเป็นผลมาจากการทำร้าย
ก็เข้าเข้า ดังนั้น
นักงานสอบสวนต้องทำการสอบสวนให้ได้ความว่า
ความตายดังกล่าวเป็นผลมาจากการทำร้ายของผู้ต้องหาหรือไม่
ซึ่งจะต้องมีการชนสูตรพลิกศพสอบสวนแพทย์

อาจจะบอกว่าตายเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด

มีผลมาจากการทำร้ายร่างกายไหม
จะไม่กล้ายืนยันเด็ดขาดว่าไม่มีผลจากการทำร้ายร่างกาย

เขาจะมีการสืบย้อนกลับไปไหมคะ
ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเลยเสียชีวิต
แล้วไอ้ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมาจากไหนมาจากอะไร
แล้วก็ไล่ย้อนไล่ย้อนกลับไปอย่างนี้ไหมคะ?
เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่คุณมิ้นถามเนี่ย
เพราะว่าเมื่อย้อนไปแล้วเนี่ยเขามีดีการะบุอยู่
เขามีดีกาว่าคนที่เป็นโรคตับแข็ง
เป็นโรคความดันสูงนะเป็นโรคติดเชื้ออะไรต่างเนี่ย

ได้ อ่าได้ใช่ไหมพอถูกทำร้ายแล้วเขาตายอะ
มันเป็นการ คุณสามารถยืนยันได้ไหมว่า

การกระทำของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่รุนแรง
เพราะในกฎหมายบอกเอาแค่หัวเนี่ยโขกกำแพง
ไม่ได้มีเจตนาฆ่านะ
หรือว่าเอาไม้เนี่ยตีไม่ได้มีเจตนาฆ่า
แต่คุณรู้ไหมอะไรตกใจ
คนที่ถูกทำร้ายตกใจเป็นลมตาย
เพราะตอนนี้ตำรวจเขาเปลี่ยนข้อหาแล้ว
เพราะเปลี่ยนเป็นสองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์
ก็คือไม่มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ดังนั้นวิธีรอดของไอ้จอร์ดเนี่ยไม่อย่างนั้นก็จะต้องโดนล่ะครับ
แล้วแต่สารท่านพิจารณา สามถึงสิบห้า ปี
ทีนี้๓๑๕ปีในมาตรานี้ผมว่าไอ้จอร์ดโดน
แต่วิธีรอดของไอ้จอร์ด

ก็จะต้องทำให้ศาลเห็นว่ามันเล็งเห็นผลถึงการกระทำ

ดังนั้นก็คือเข้าสองเก้าศูนย์ไง ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเห็นไหม

ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายคือมาตรานี้ตรงมากเลย

แต่สู้เนี่ยคือปฏิเสธคือสู้ถูกไหม
สู้เนี่ยมันติดแน่นะ ค่ะ

เพราะฉะนั้นสารภาพครับ

สารภาพครับและเยียวยาครับ

และบอกว่าไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน

นี้มันก็ไม่ใช่ผิดครั้งแรกอะสิ อย่างนี้มันก็ไม่ได้สิเคยทำมาแล้วเดี๋ยวปล่อยไปก็ทำอีกอะสิ ไม่ได้ ใช่เพราะว่านี่นี่ครั้งที่สาม ฮะ ครั้งที่สาม
ลุงซาเล้งนี่ครั้งที่สาม โอ้โห ไอ้นี่มันอายุเท่าไหร่

เดี๋ยวมันไปกระทำผิดอีกหรือเปล่านะฮะ

และมีเจตนาแค่ทำร้าย
ก็ขอสารปรานีลงโทษสถานเบา
ถ้าไม่อย่างนั้นนะเราต้องเดาอะ

ต้องมีเท่านี้ต้องมีเท่านี้
ถามว่าจะสู้แหมมันก็มีวีดีโอเห็นชัดเลยนะ
เพราะฉะนั้นวิธีการหลังจากนั้นมาก็ต้องเล็งเห็นผล

ผมก็ยิงมั่วไปแล้วผมเห็นรถโดยสารวิ่งมา

คุณว่าอย่างนี้เนี่ยคุณโดนไหม?

โดนฆ่าเลยนะโดนเจตนาฆ่าเลยนะ เพราะว่า

จริงเพราะการเล็งเห็นผลว่าการที่คุณกระทำแบบนี้

ถูกไหมครับเพราะเป็นการกระทำที่ส่อถึงเจตนา
เล็งเห็นผลแล้วว่าการกระทำของตัวเองเนี่ย

และมีการใช้อาวุธถูกไหมครับ

แต่กรณีของไอ้จอร์ดยังดีที่ไม่มีอาวุธ

เพราะว่าในมาตรานี้ สามถึงสิบห้า ปีไอ้จอร์จ
หาเรื่องซวยเข้าตัวเสียแล้วครับ
ถ้ายืดอกยอมรับสารภาพศาลก็อาจจะเมตตานะคะ

ช่วงหน้ามีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองที่ดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสมกัน

เป็นตำรวจมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใช่ไหมมียศมีตำแหน่ง

แล้วไม่อย่างนั้นจะได้อยู่ในพื้นที่ดี
ไหมหรือว่าต้องทำตัวตรงไปตรงมา

ผมมีหน้าที่ผมก็ทำเจ้านายไม่สน

วันนี้มีข่าวตำรวจทั้งสามข่าวเลย
ตำรวจชักดาบกินแล้วไม่จ่ายแหมอันนี้มัน
เงินไม่พอขอกินฟรีได้เปล่าว่างี้

กินสองร้อยเจ็ดสิบขอจ่ายร้อยเจ็ดสิบประหยัดไปซะร้อยหนึ่งใช่

ก็ไปเจอเด็กเสิร์ฟเป็นนักมวย

เรื่องที่สองอมเงินค่าปรับ

ค่าปรับคือค่าปรับจราจรครับตรงนี้ครับ
สมมุติแล้วกันนะคุณมิ้นคุณไปจ่ายค่าปรับเนี่ยนะ

เข้าอันนี้ไม่หลวงฮะอันนี้ เข้าถ้าท้องถิ่นเนี่ยท้องที่เนี่ย เข้า อ๋อ เข้าหน่วยงาน

เห็นว่าจะหลวงเอาไปตีเส้นเอาไปทำงบประมาณจราจรอะไรต่าง

คือสองร้อยบาทร้อยบาทเข้าท้องถิ่น
อีกร้อยบาทห้าบาทแบ่งเข้าหลวงเลย
อีกส่วนหนึ่งคือเก้าสิบห้าบาทเนี่ยนะ
ถูกแบ่งมาเป็นห้าสิบเจ็ดบาทให้แก่ตำรวจจราจร

และอีกสามสิบแปดบาทให้กับผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนก็อาจจะเป็นผู้ช่วย
อาจจะเป็นผู้ชี้ช่องทาง

รวมสองก้อนนี่มันเก้าสิบห้าบาท

ซึ่งเป็นตำรวจจราจรกลางก็หัวใส

รวมไปละสามสิบแปดบาทด้วยเลยบอกว่ามีผู้ช่วยเหลือ

ก็รับ เน้น ทั้งที่พูดง่ายจริงๆก็ควรจะได้ให้ห้าสิบเจ็ดแล้ว นะๆอืม
อันนี้ก็คือตำรวจอมเงินค่าปรับ

เป็นตำรวจสนประหลโยธินมีข่าวมาสองสามวันแล้ว
จ่าเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อน

ที่ทำงานมาอย่างตรงไปตรงมา
ถามว่าชีวิตสบายจ่าเขาบอก
ชั้นประทวนคนนี้นะบอกว่าไม่ได้สบายหรอก
อยู่อย่างลำบากเงินก็ไม่มีนี่เงินผมตั้งแต่ปีที่แล้ว
มาหักปมไปซื้อแอร์ได้ยังไง
เขาบอกว่าไม่มีเขาก็ไม่หนีด้วย
ไม่จ่ายก็ไม่อยากจ่ายแต่หักเข้าไปแบบมัดมือชกอะ
คือไม่ได้มีการเจรจาพูดคุยตกลงกันในสอนอก่อน
อ่าทีนี้พบตรบอกว่าเอ๊ะนี่มันจะดูเรื่องเล็กก็เล็กนะ

ทีนี้ผมก็เลยเอาสุภาษิตมอโต้ของ
นายพลคนดังในอดีต นายพลคนนี้เขาตั้งฉายาว่านายพลเสื้อครับ ค่ะ
นะฮะ นายพลเสื้อครับท่านนี้ ผมเอ่ยชื่อไป
ก็คงต้องรู้จักกันทั่วประเทศท่านคือพลเอกสุนทรคงสมพงศ์
ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน
โอ้โหอันนี้มันมีมันเป็นสิ่งที่บรรยายได้ถึง
สัจธรรมของผู้ที่เป็นหน้าที่ของตำรวจทหารด้วยซ้ำ
ค่ะ ท่านนี้เป็นทหาร นะฮะ
ทีนี้จ่าเลอศักดิ์ที่อยู่สนพหลโยธินเนี่ย
ที่บอกว่าไม่อยากจ่ายไม่อยากจ่ายต้องเข้าใจก่อนว่า
หนึ่งจ่าเลอศักดิ์นี่กับพวกอีกสิบคนเขาบอกเขาไปฟ้องนอกหน่วย
ค่ะ การฟ้องนอกหน่วยคือไปฟ้องปปทว่าเนี่ยเขาถูกหักเงินไปโดยที่ไม่ยุติธรรมเขาไม่ได้รับรู้อะไรนะ
ถามว่าการฟ้องนอกหน่วยนี่เหมือนกับการประจานไหมก็ต้องเป็นล่ะครับนะ
เพราะโดยปกตินี่ก็ต้อง คุยกันเองก่อนนะคุยกันเองก่อน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าแอร์ที่ติดเนี่ยไปติดบ้านเมียน้อยหรือเปล่า

ก็นั่นน่ะสิครับดังนั้นก็บอกว่ามันเป็นการดูแลหน่วยนะฮะ
คือการปกครองสงสัยจะมีปัญหาหรือเปล่าถ้าอย่างนี้ลูกน้องแหมไม่เชื่อนะโอ้โหร้องเรียนเขาไม่ไหวนะ
ทีนี้ทำไปทำมาแรกมีสิบเอ็ดคนจะหาเลอกับพวกอีกสิบคน
ตอนหลังถูกลอยแพร่เหลือจ่าอยู่คนเดียว อีกสิบ คนบอกผมผมผมไม่เกี่ยวผมไม่เป็นไรหักไปก็ได้ไม่เป็นไรเออนั่น น่ะสิ

เพราะว่าเริ่มมีการชี้แจงมาแล้วว่าไอ้นี่เป็นธรรมเนียมไหมคุณมิ้น มีกี่โรงพักที่
คือเขาบอกว่ามันก็มีเป็นร้อยโรงพักที่ต้องหารเงินกันเพื่อเพื่อซ่อมแอร์

หลายอย่างในส่วนรวมที่ใช้ด้วยกัน
เอาอย่างนี้มาหักเงินผมได้ไงผมทำงานมาอย่างสุจริต
ถามว่าเงินตัวนี้เป็นเงินส่วนตัวไหม
เป็นเงินส่วนตัวของ จ่าเลอเขา เขาหักเงินเบี้ยเลี้ยงเขาอะ อืม ก็
เขาทำงานได้มาโดยสุจริต
คุณคิดว่าคนอย่างนี้จะอยู่ในโรงพักได้ไหม
คำถามผมเนี่ยคนอย่างนี้จะอยู่ในโรงพักได้ไหม
ตรงไปตรงมาอย่างที่ผมบอกไม่สนใจใคร
นายว่าอะไรหักหักผมได้ยังไงอะนี่มันเงินผม
แต่มันเป็นสิทธิ์ของเขาคุณชุวิต
สิทธิ์ของเขาเนี่ยคุณถามผมไม่ได้บอกว่าไม่เป็นสิทธิ์ของเขา
สิทธิ์ของเขาแต่ผมถามว่าอย่างนี้จะอยู่ในหน่วยอยู่ในโรงพักได้ไหม
จะอยู่ในโรงพักได้ก็ต้องเป็นอีกแบบนึงเหรอคะถ้าอย่างนั้น

เอ้ามันปฏิรูปแต่ปากอะสิ
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้จ่าเขาก็ถูกลอยแพร่น่าเห็นใจ
โดดเดี่ยวเลย กูไม่เติบโตในอาชีพนะฮะ

ตำรวจไม่มีไม่จ่ายนะครับ

จะมีการปฏิรูปตำรวจอย่างจริงจัง
ประชาชนก็รอดูอยู่นะคะว่าตำรวจที่

จะยังมีอยู่ไหม จะหายไปไหม

เรื่องภายในการปกครองทุกอย่าง

รอติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้ว